ครับมาดูกรณีช่วงตายกันบ้างนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางโลกโซเชียลของจีน
เขาก็มีการบอกเป็นห่วงนะเป็นห่วงลินหุ้ย
อยากให้เอาลินหุ้ยกลับมาเลี้ยงที่ประเทศจีนนะครับ
อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของชาวโซเชียลของจีนเขานะครับ
แต่ว่าบรรยากาศที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในบ้านเราเนี่ย
จัดแสดงหมีแพนด้าซึ่งแต่ก่อนยังมีช่วงอยู่นะ
คือทางพี่เลี้ยงก็นำหน่อไม้แล้วก็ไผ่ไปวางไว้ในส่วนจัดแสดง
ของช่วงเขาหลังจากที่มันจากไปแล้วก็ตามเนี่ย

และคิดว่าช่วงยังคงอยู่ภายในส่วนจัดแสดงนี้อยู่เลย
ก็เลยเอาอาหารมาวางเหมือนกับที่เอามาวางทุกวันนะครับ
ส่วนถามว่าอาการลินหุ้ยเป็นไงมันก็เดินไปเดินมามองหาอะไรบ้างนะครับ
ก็เป็นสัญชาติยานในช่วงแรกนะ
แต่ว่านักวิชาการเขาก็บอกแล้วว่าไม่น่าห่วง
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และกงศูนย์ใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่
ส่วนขั้นตอนของการผ่าชนะสูตรซากของช่วงนั้น
ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจากจีนเดินทางมาถึงไทยแล้วนะครับ

จากนั้นก็เป็นขั้นตอนการผ่าชนะสูตรซากช่วง
แล้วก็จะต้องมอบซากช่วงๆให้ทางการจีนนำกลับไปครับ
เรามาดูในส่วนของโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ
แล้วก็การรายงานข่าวของสำนักข่าวกันบ้างนะครับ
ก็เลยทำให้ชาวจีนเข้าไปวิภาควิจารณ์กันเยอะ
เขารายงานบอกว่ามันคือการตายแบบไม่ได้คาดคิด
และไม่ได้รับคำอธิบาย
สำหรับช่วงช่วงแพนด้าวัย สิบเก้า ปีที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ
เลยเป็นกระแสวิภาควิจารณ์เกิดขึ้น
โซเชียลมีเดียจีนบางคนโทษเลยบอกว่า

คุณเอาแพนด้าของเราไปทำไมคุณทำมันตาย
ชาวจีนบางคนคอมเมนต์ในเว็บไซต์เว้ยปัวนะคะที่เป็นเหมือนกับทวิตเตอร์ของจีนบอกว่า
ไทยไม่ได้ดูแลแพนด้าอย่างเหมาะสมเลยบางคนก็บอกว่า
เราก็คิดว่าคุณจะดูแลคนของเราสัตว์ของเราให้ดีแต่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะ
บางคนถึงขั้นบอกเลยว่าส่งลินหุ้ยกลับจีนเถอะไม่อยากให้มีการสูญเสียอีกแล้ว
ตอนนี้ลินหุ้ยอยู่ตัวเดียวนะในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
ต้องอย่าลืมนะคะว่าช่วงเนี่ยเป็นทูตสันธวไมตรีไทยจีนนะ

เป็นทูตสันธวมัยตรีคือเชื่อมความสัมพันธ์
ส่งมาเป็นขวัญใจของคนไทย

ถึงตอนนี้ก็เลยยังไม่มีการผ่าพิสูจน
เพราะต้องรอเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญจากจีนมาทำร่วมกัน
เดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุการตายอย่างละเอียด
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่จีนเดินทางให้ถึงสวนสัตว์เชียงใหม่ก่อน
เราจะได้รู้กันสักทีว่า
การตายกระทันหันของช่วงมันเกิดจากอะไร
เรื่องนี้กงศูนย์ใหญ่สาธารณประชาชนจีนประจำเชียงใหม่
ก็บอกว่าตอนนี้ขอให้ผลตรวจสอบออกมาก่อน
ซึ่งเข้าใจว่าแฟนคลับห่วงลินหุ้ยอยู่ตัวเดียว
อยู่ที่นี่ตัวเดียวอาจจะเหงานะครับ
เข้าใจคนจีนที่เป็นห่วงลินหุ้ยด้วย
ซึ่งทางจีนและไทยก็จะได้มีการพูดคุยและหาทางออกร่วมกันต่อไปนะครับ
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะ
ก็ได้พูดถึงกรณีของลินหุ้ยเหมือนกันนะครับ
ที่มีคนเป็นห่วงว่าจะต้องส่งกลับลินหุ้ยไปที่จีนหรือเปล่า
รัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นไปได้ที่พี่น้องชาวจีนเขาจะห่วงลินหุ้ย
ก็ลองเปรียบดูว่าถ้าเรามอบช้างให้กับประเทศไหน ไปคู่หนึ่ง
และช้างอีกตัวมันตายทีนี้เหลือตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
เราเป็นคนไทยเราก็ห่วงช้างของเราเราก็อยากให้นำกลับมา

แต่ตอนนี้ต้องมีการพูดคุยกันแล้วก็มีการชนะสูตรซากของช่วงก่อนนะครับ